ว่าพร้อมหรือยังกับการถอดแมสฮะ อ่า
ถ้าเขาประกาศหนึ่งมิถุนาเนี่ยบางพื้นที่สามารถจะถอดได้ก่อนในที่โล่งแจ้ง

คิดอยู่นะว่าเปิดประเทศแล้วก่อนเปิดประเทศเปิดแมสก่อนได้ไหม
ก็เห็นด้วยแล้วนะในภาวะนี้
นะครับแต่ว่าคือผมว่าไอ้สองปีที่ผ่านมาแต่ละคนรู้แล้วว่าควรใส่ตอนไหน
ไม่ควรใส่ตอนไหนผมว่าทุกคนรู้แล้ว
แต่นั่นน่ะหนึ่งมิถุนาคุณผู้ชมวันนี้วันที่อะไร
วันนี้ สามสิบ พฤษภา ยังไม่ถึงดีเดย์ถอดแมส เออ
และยังไม่ถึงดีเดย์ที่จะให้ร้านเหล้าเนี่ยได้ขายกัน
แต่ที่ปฐุมธานีครับต้องถามชาวปฐุมธานีหน่อยคุณผู้ชม
รู้จักร้านนี้กันหรือเปล่าร้านนี้เห็นบอกว่าอยู่แถวย่านคลองหกครับ
เขาเปิดขายบัตรให้นักเที่ยวเนี่ยเข้าไปดูดนตรีสด
แล้วก็ขายเหล้ากันสนั่นเลยฮะมีคนถ่ายคลิปไว้ด้วย
เมื่อกี้ตำรวจมาเปิดไฟ ยังเปิดต่อได้ครับสุดยอดครับเส้นใหญ่มากครับ
เทพอินทร์คลองหก
เมื่อสักครู่ได้ยินไหมคุณผู้ชมเขาพูดชื่อร้านเลยนะครับ

เห็นบอกว่าเป็นร้านดังอยู่ตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงครับ

ขายบัตรจัดงานแสดงดนตรีให้นักเที่ยวทั้งชายทั้งหญิง
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มนักศึกษานี่แหละ

ในร้านก็มีขายเหล้าขายเบียร์ให้กินดื่มในงาน
นี่ครับคือโพสต์ขายบัตรของร้านนี้นะ
ชาวบ้านและผู้ปกครองไม่สบายใจอะสิ
ก็เลยเข้าไปแอบถ่ายครับ
ถ่ายคลิปนี้นี่แหละเอามาร้องเรียน
ฝากไปยังคนที่มีหน้าที่ดูแลตามกฎหมาย

รวมไปถึงผู้ว่าหมูป่าด้วยครับ

ใช่แล้วครับผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรเนี่ย
ท่านเห็นข่าวนี้ไหมดูแลด้วยครับ
เพราะตามกำหนดแล้วเนี่ยเขาจะให้ถอดแมส
แล้วก็เปิดสถานบริการได้หนึ่งมิถุนายน
ก็คือวันพุธที่จะถึงนี้ครับ
แต่ไอ้คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นคืนวันก่อนนะ
แต่การทำงานมารวดเร็วครับ
ร้องเรียนได้ไม่ถึงวันสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ว่าที่ร้อยตรีพิชยะเพียราช
ท่านเป็นประหลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอคลองหลวง
ก็พาเจ้าหน้าที่ออกตรวจร้านอาหารและสถานบริการในพื้นที่ครับ
แล้วก็มีการแจ้งว่ารัฐบาลปลดล็อกร้านเหล้า
ผับบาร์ให้กลับมาเปิดหนึ่งมิถุนายนนี้ฉะนั้น
ณจนถึงตอนนี้ทุกร้านยังต้องดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขไปก่อนนะครับ ค่ะ
ซึ่งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชมงคลด้วย
แล้วใกล้สถานศึกษาด้วย

ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีให้ดำเนินการต่อไปด้วยครับ

ปฐุมธานีเรียกว่าปฐุมธาเนียน ปทุมธาเนียนนะ
ฝากไว้ด้วยแถวมธรรมศาสตร์รังสิตก็มีเหมือนกัน

ท่านผู้ว่าหมูป่ารู้แหละวันนี้ได้เรื่องผมเดาไว้เลย